ได้กลิ่นเหมือนมีกลิ่นน้ำมันรุนแรง

แล้วเป็นการตัดสินใจจอดที่ถูกจริง
พอลงจากรถปุ๊บไฟลุกท่วมรถแบบนี้เลยค่ะ

เกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้นี่เป็นภาพเหตุการณ์
เมื่อตอนช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ
บนทางด่วนพิเศษบูรพาวิถีฝั่งขาออกไปชนบุรี
ตรงกมสามสิบห้าช่วงบางบ่อสมุทรประการนี่แหละค่ะ
ดับเพลิงต้องไปช่วยกันนะคะ
ที่จอดอยู่ข้างทางแล้วไฟไหม้รุนแรงเลยค่ะ
คือกลุ่มควันมันลอยคลุมปกคลุมการจราจร
ที่เหลือทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ก็ต้องเร่งปิดการจราจรแล้วก็ฉีดน้ำแบบนี้ค่ะ
ประมาณสักสามสิบนาทีถึงจะควบคุมเพลิงได้

ไม่เหลือเลยค่ะไหม้ทั้งคันเลยนะคะ
คนขับนายวัชรินเหลืองอ่อนค่ะ
ยืนอยู่นอกรถตู้เนี่ยค่ะ
เนื้อตัวมีแต่เขม่าก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
เล่าอย่างนี้เขาบอกเขาไปเอาเบาะรถตู้
มาจากสระบุรีมาจากสระบุรี

ขับอยู่บนทางด่วนได้กลิ่นน้ำมันแรงมากเลย
ตัดสินใจจอดข้างทาง
หลังจากนั้นเห็นไฟลุกด้านหลังเบาะฝั่งคนขับ
ก็พยายามจะดับไฟเอาไม่อยู่ค่ะ
ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปเก็บเอกสารทรัพย์สิน
เบาะที่เพิ่งซื้อมาลงจากรถ
แล้วก็รอดค่ะแต่รถไม่รอด

บอกว่ามันน่าจะเกิดจากน้ำมันรั่ว

จะเป็นน้ำมันของเขาถังน้ำมันรั่ว
เดี๋ยวก็คงจะต้องตรวจสอบรายละเอียดกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าดูแล้วน้ำมันมันไม่ได้มาจากไหน